แหมเธอเองก็เพิ่งจะมากินเหล้าที่บ้านฉัน
และยังมาก่อเหตุแบบนี้ในการขโมยของในบ้านฉันอีก
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีนะครับ
โดยนางบุญยพรจันทพิลาอายุ สี่สิบสาม ปี

เล่าว่าโครงเหล็กหลังคาที่เธอเอามาเตรียมกันไว้
ช่างเอามาเตรียมไว้ในการจะต่อเติมหลังคาบ้าน
ถูกขโมยหายไประหว่างที่เธอและสามี

แต่นี่มีชาวบ้านเขาแอบถ่ายไว้ได้

ดูสิกำลังหอบโครงเหล็กขึ้นไหล่ขึ้นบ่า

เพื่อนบ้านที่ถ่ายได้เอามาให้ผู้เสียหายดู

ไอ้คนคนนี้ไม่ใช่คนอื่นคนไกลเลย

ที่เข้าออกบ้านของเธอเป็นประจำเลยคุณ

และยังมาขโมยของในบ้านฉันจนได้เลย
ฉันอยากจะทุบหน้าอยากจะเตะมันสักที
นี่เจ้าของบ้านผู้เสียหายบอกแบบนี้เลยนะ

โดยนางบุญยพรนำหลักฐานไปแจ้งความ
พร้อมทั้งพาตำรวจบุกไปตามจับหัวขโมยรายนี้ได้ถึงบ้านพัก
หัวขโมยก็คือนายภัยทูลพรมชาอายุหกสิบเอ็ดปี
เบื้องต้นนายภัยทูลยอมรับว่าภาพที่เห็นเป็นผมเองล่ะครับ

บุญพรผู้เสียหายบอกว่าก่อนหน้านี้
รถจักรยานที่ซื้อมาในราคา สี่พัน บาท

ซึ่งคนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยก็คือนายภัยทูลนี่แหละ
เพราะแวะเวียนมาที่บ้านของเธอเป็นประจำ
บางครั้งก็เข้ามาตั้งวงดื่มเหล้ากับสามีของเธอด้วยซ้ำ
ไม่คาดคิดเลยว่านายภัยทูลจะเป็นหัวขโมยซะเอง
ฟังเสียงของผู้เสียหายหน่อยฮะ

ยันเลยค่ะตีนยันยืนยันเลยค่ะ
แล้วได้ได้ได้ภาพมายังไงครับพี่เนี่ย?
พี่เพื่อนบ้านเขาเจ็บภาพให้ค่ะ

ถ้าไม่ได้จักรยานคืนต้องเสียค่าจักรยานให้หนูด้วย

คือตอนที่เราไปสัมภาษณ์ตอนกลางวันที่เธอเอาภาพนั้นมาร้องเรียนสื่อ
บอกโอ้โหคนแบบนี้ฉันจะเตะหน้าให้เลย
จะทุบมันให้ตายเลยเธอบอกแบบนี้ตอนนี้

ตำรวจสพนฉางยังพบว่านายไพทูลมีอาการคล้ายคนเมาสุรา

แต่ก็ยอมรับสาภาพออกมาบอกว่าแบกเหล็กออกมาจากบ้านของผู้เสียหายจริง
และนำไปเก็บไว้ที่บ้านของตัวเอง
แต่จะเอาไปทำอะไรนั้นยังไม่รู้เหมือนกัน
ตำรวจตรวจยึดเหล็กโครงหลังคามาเป็นของกลางในการดำเนินคดี
แล้วก็ต้องส่งมอบให้แก่ผู้เสียหายต่อไปนะครับ